จุดเกิดเหตุนะครับล่าสุดมีการนำแป้งฝุ่นไปโรยเพื่อกลบคราบเลือดซึ่งยังเลอะอยู่ที่บริเวณด้านในครับ
ระหว่างที่รปภนำแป้งฝุ่นไปนั้นเนี่ยนะฮะก็ไปเจอปลอกกระสุนตกอยู่อีกหนึ่งปลอกด้วยกันครับ
รบพอของอบตอุทัยสวรรค์คือนายปรีชาวันทงชัยอายุหกสิบสามปีครับ
เข้าไปทำการโรยแป้งเพื่อไปกรบกองเลือดต่างซึ่งยังคงตกค้างแล้วก็เปิดอยู่ที่พื้น
ทั้งที่พื้นปูนแล้วก็บริเวณพื้นดินด้านหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ
ระหว่างที่เอาแป้งฝุ่นไปโรยอยู่นั้นก็ไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่อีกหนึ่งปลอกในจุดเกิดเหตุ
ก็เลยต้องแจ้งไปทางตำรวจให้มาเก็บหลักฐานนะครับ
ซึ่งจุดใกล้กันก็มีการเปิดเป็นศูนย์สอบสวนอยู่ที่ข้าง
อบตตำรวจก็มานะฮะแล้วก็มาเก็บหลักฐานกลับไปนี่ครับ
เดียวกันเมื่อวานนี้ก็มีประเด็นร้อนจากการทำงานของสำนัก
ข่าวต่างประเทศครับนะฮะในโซเชียลกำลังร้อนระอุทีเดียวเนื่องจาก
ว่ามีภาพที่ถูกแชร์ออกไปนี่ครับนะฮะเป็นภาพของผู้สื่อ
พัฒนาเด็กเล็กเป็นภาพที่กำลังออกมาแล้วนะครับขณะที่
เจ้าหน้าที่มีการขึงแถบพลาสติกกั้นเพื่อเป็นพื้นที่ห่วงห้ามห้าม
เข้าโดยเด็ดขาด แล้วก็ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเองก็มีการ
ปิดประตูอย่างมิดชิดแต่ปรากฏว่าทีมข่าวทีมนี้ทั้งสองคน
เนี่ยเข้าไปถึงบริเวณด้านใน นะฮะแล้วก็มีภาพที่ถูกถ่าย
ออกมาโดยทีมงานของไทยรัฐทีวีก็เลยเก็บภาพนี้มาให้
ดูกันนะก็กลายเป็นภาพที่มีการถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ถึงจัญญาบันแล้วก็จริยธรรมของการนำเสนอข่าวซึ่งแน่นอน
นะครับเป็นเป็นการทำงานของสำนักข่าวต่างประเทศแต่ว่าแน่
นอนข่าวนี้เป็นภาพที่สะเทือนใจแล้วก็สะเทือนความรู้สึกของ
ผู้สูญเสียแล้วก็มีการตั้งคำถามกันมากมายกับสิ่งที่เกิด
ในข่าวอ้างด้วยว่ามีการขออนุญาตแล้วแต่นักข่าวไทยหลายคนก็
รายงานข่าวข้อมูลตรงกันนะครับว่ามีการไปสอบถามประหลัด
อำเภอนากลางก็มีการยืนยันว่าไม่ได้มีการขออนุญาตและไม่
มีทางที่จะอนุญาตให้เข้าไปได้อย่างแน่นอนนะครับขณะที่
ภูมิกับของสพนากลางก็ย้ำนะครับว่าถ้ากั้นแบบนี้
แสดงว่าไม่อนุญาตให้เข้ายืนยันไม่มีการอนุญาตเป็นกรณี
พิเศษครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขามีการถ่ายภาพด้านใน
มีการเปิดหน้ามีการนำเสนอภาพเหตุการณ์ด้านในออกไปด้วย เวลาเดียวกันนะครับทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรื่องนี้ทันทีถ้าเป็นเรื่องจริงแน่นอนเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วเพราะเข้าไปแล้ว ค่ะอืม
มีการนำเสนอข่าวมีการรายงานข่าวจากด้านในไปแล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีเพราะว่าถือว่าเป็นความผิดคดี
อาญาฐานบุกรุกสถานที่ราชการ รวมไปถึงเข้าไปยุ่งเหยิงกับ
พยานหลักฐานในคดี ซึ่งความผิดฐานบุกรุกเนี่ยนะฮะโทษสูง
สุดไม่เกินห้าปีนะครับ นอกจากนี้เนี่ยทางสมาคมผู้สื่อข่าว
ต่างประเทศแห่งประเทศไทยออกแถลงการประนามการประนามของ
เข้าไปถ่ายถึงจุดเกิดเหตุด้านในแล้วก็มีการเผยแพร่ให้
เห็นภาพกองเลือดออกไปด้วย โดยแถลงการดังกล่าวประนามการทำ
งานการนำเสนอข่าวในลักษณะนี้ว่าไม่เป็นมืออาชีพและเป็น
ละเมิดจริยธรรมสื่อมวลชนในการนำเสนอข่าวอาชญากรรมอย่าง
ร้ายแรง สิ่งนี้ไม่ใช่แม้แต่สกู๊ปข่าวหรือตัวอย่างการราย
งานข่าวเชิงลึกเพราะไม่มีองค์กรสื่อมวลชนใดทั้งในพื้นที่
หรือต่างประเทศที่มีการเตรียมการจะทำในสิ่งที่ผิดมารยาททาง
จรรยาบรรณและก็ไม่ควรมีใครแม้แต่คนเดียวที่จะทำมันได้ ใน
ว่าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในอเมริกาคุณจะนำเสนอข่าวใน
ลักษณะเดียวกันนี้หรือไม่นะครับทั้งนี้หลังจากเกิดกระแสดราม่า
ตำรวจเอาเส้นกั้นออกไปแล้ว แล้วก็อ้างว่าขณะที่นักข่าวเข้า
ไปถ่าย มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสามคนบอกกับทีมว่าสามารถเข้า
ไปถ่ายด้านในได้อืมหลังจากนั้นเนี่ยขณะที่นักข่าวกำลังถ่าย
ภาพอยู่ประมาณสักสิบห้านาทีตำรวจก็เอาเส้นกั้นมาขึงดังเดิม
นักข่าวก็เลยต้องปีนออกมาตามภาพที่ปรากฏนะครับทั้งนี้
ทั้งนั้นนะครับเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบและสอบสวนข้อ
ที่จริงที่เกิดขึ้นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง
ครับว่านักข่าวสามารถเข้าไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กถึงด้าน
ในได้อย่างไร แต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณผู้ชมครับภาพที่มีการนำเสนอออก
กาศไปแล้วนั้นเนี่ยนะฮะทำไปโดยที่ไม่คำนึงถึงคุณธรรม
จริยธรรมและจัญญบันสื่อมวลชนเรื่องนี้ร้ายแรงยิ่งกว่าการ
ฝ่าฝืนเข้าไปในศูนย์เป็นร้อยเท่าพันเท่าซึ่งทาง
ก็ควรจะมีคำอธิบายในเรื่องนี้เพราะเป็นข่าวใหญ่แล้วก็
ภาพที่ออกไปกระทบกระเทือนจิตใจของผู้สูญเสียมากพอ